พาไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไปกินอาหารที่ร้านสไตล์บ้าน
แต่ว่าเมนูของเขานี่ระดับพัฒนาคารหรูเลยนะ

ท่านนี้ที่ชูนิ้วโป้งขึ้นมานี่คือเชฟวิทย์นะครับ
เจ้าของร้านเหลาในบึง

ต้องเอากบไปไหมคะ ไปเหลาไง เอากบไปทำไมฮะ

ไม่ใช่กบเหลาดินสอคุณนิวนาวปะ

ใช่แล้วครับ เป็นเมนูระดับพัฒนาคารเลยนะครับที่บอกว่าร้านนี้นะครับดูสิครับ
โอ้โหมีเพียงแค่แปดโต๊ะเท่านั้นแต่ว่าลูกค้านั่งอยู่เพียบเลยนะครับ
แล้วก็แต่ละเมนูของเขานี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเชฟวิทย์เองเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามีประสบการณ์ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมานานกว่า สามสิบ ปี
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างและที่สำคัญเขามีเพื่อนเป็นชาวจีนอยู่เยอะ
เมนูของเขาก็เลยเป็นอาหารแบบเหลาระดับหรูพัฒนาคารมาขายเยอะ

ถูกต้องนะครับแล้วนี่แหละครับเป็นเมนูยอดฮิตเยอะแยะมากมาย
และที่ผมอยากจะให้ดูต่อเนื่องก็คือเครื่องเทศ

เครื่องเทศของร้านนี้นะครับโอ้โหคัดสรรมาเป็นอย่างดี
นำเข้ามาจากต่างประเทศของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน

โอ้โหแต่ละอย่างนี่ที่เขาหยิบอยู่เนี่ยครับ
ของไทยเราก็มีนี่มีผงกะหรี่นะครับมีผงขมิ้น

แล้วนี่ผงการพลูส่วนที่ผัดถัดมานี่ก็เป็นดินแถวนั้นนะฮะ ไม่ใช่ค่ะคุณ
พริกไทยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฟงไม่ได้ใช่ฝุ่นจะได้อย่างใดใช่ค่ะเอาไปดูกันหน่อย
เมนูมีให้เลือกทานมากมายเลยทีเดียวนะครับ

คือถ้าเป็นอาหารตามสั่งธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แต่ถ้าเป็นเมนูระดับอาหารเหลาเนี่ยนะที่ผมบอกระดับหรูเนี่ย
ก็จะอยู่ที่สักประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
เพราะว่าวัตถุดิบเขาดีอย่างที่ผมบอก
ส่วนเมนูแรกที่เห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวพาไปทานก็คือ
ข้าวกระเพราหมูกรอบธรรมดาธรรมดา
ส่วนนี้ข้าวผัดรถไฟปูน
แล้วหมูกรอบหมูแดงเต็มเลยค่ะแน่นมาก
ส่วนนี้ผัดหมี่ฮ่องกงไม่ต้องไปถึงฮ่องกงแล้ว

นอกจากนี้ยังมีอีกเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตนี่โรยลงไปนี่นะครับ

เขาบอกว่าไก่เบตงที่นี่เหนียวนิ่ม
คือมันจะหนึบแล้วก็นิ่ม
ทานคู่กับหกซอสที่เขาวางเอาไว้

เม็ดนี่นี่ไหมเกากี้เกากี้

ทานแล้วคอเลสเตอรอลขึ้นดีจังมันเพียบเลย

คือผัดไทยใส่หมูกรอบเหรอ?

แล้วนี่มีหมูกรอบฮ่องกงด้วย

ถูกต้องครับแล้วก็หนังมันจะกรอบมาก
ไม่มียุ่ยไม่มีแฉะไม่มีแข็งแน่นอน
และที่สำคัญนี่ทะเลผัดพริกเสฉวน

รสชาติมันจะกลมกล่อมหอมด้วยพริกไทย

อันนี้ก็หอมหวานแล้วก็เนื้อนิ่มมาก

ข้าวสวยร้อนนี่อร่อยแน่นอนนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญก่อนจะไปทานกัน
ผมอยากให้ลองฟังเสียงของเชฟวิทย์กันหน่อยว่า
เมนูของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันทีเด็ดที่ขาดของเขา

ตรงนี้ที่มันหาไม่มีฮะ
ใช่ไหมส่วนมากคนจะนั่งไปเข้าห้องแอร์
เหลาจีนภัตตาคารดัง ๆ ในกรุงเทพแบบเนี้ย
ถ้าคุณอยู่ในระแวกนี้นะหรือย่านนี้

ถ้าคุณสะดวกก็เชิญนะเชิญที่นี่เลยครับ

ก็ตามวัตถุดิบที่ผมใช้นะ สี่สิบ บาท
ห้าสิบ หกสิบ คุณก็อิ่มได้เหมือนกันนะฮะ

แล้วก็อาหารเหลาจะสตั๊ดที่ สาม สี่ ห้าร้อย ขึ้นไปถึงจานละพันเลยฮะ
ของเราสดตลอดเพราะของเราออกตลอดครับ

เพราะว่าผมผมขายตามเวลาผมเลยผมถึงเวลาผมเลิก

Location นะฮะ ตลาดต้นไม้บึงพระราม
ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอยุธยาวิทยาลัยนะฮะ
นี่เป็นไงเล่า

ของหมดก็ไม่มีมาเพิ่มด้วยที่สำคัญ
เพราะว่าเขาขายแค่นั้นแต่ละวันแต่ละวัน

คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าเครื่องเทศต้องสาธุไหม

ใช่เครื่องเป็นพระเทศคุณ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไหว้มะเขือเทศไหว้มะขามเทศ

ไปทานเหลาในบึงเปลี่ยนบรรยากาศนะ
ไม่ต้องไปกินอะไรหรูหลาเรากินแบบนี้แล้วก็เหมือนได้กินที่หรูหราแล้วล่ะ